สวัสดีครับ
ขอโทษนะครับ
คนยิงคนนู้นใช่ไหม ไม่รู้คนเข้ามาหลายคนครับ ใช่ผมไม่รู้ ไม่เกี่ยวข้องผม กลับ แต่ที่คนร่างกายใช่ไหมครับ อ่า การการ
เอาเอาเอาเข้าไปในเลยครับเอาเข้า สวัสดีครับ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

คดีนี้เป็นที่ถกเถียงกันในสังคม

ว่าลักษณะแบบนี้ใครผิดใครถูก
ควรแก่เหตุไหมหรือว่าเกินกว่าเหตุนะคะ
ตอนนั้นโดนวิภาควิจารณ์กันเยอะนะคะ
โดยเฉพาะทางฝั่งของน้องที่เป็นวัยรุ่น

มันว่ากันตามข้อเท็จจริงในรายละเอียดนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มีการตัดสินออกมา
พิพากษาจากศาลออกมาเนี่ยน่าคุยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันมีคำถามในเชิงข้อเท็จจริงว่า
ถ้า ถ้าเป็นเรา หรือถ้าเป็นคุณโดนแบบนี้
ยังไงจะปกป้องตัวเองอย่างไรได้
อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่สุดว่าเขาป้องกันตัวเอง
มันเป็นคำถามแรกเลยตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุการณ์เมื่อปีก่อนนะคะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจะมีคำตัดสินออกมา
แล้วก็ทางคุณสุเทพนะคะได้รับการประกันตัวออกไป
แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะต้องต่อเนื่องกว่านี้ค่ะ
เพราะว่าคงมีการสู้คดีกันต่อแน่คงมีการอุทธรณ์ต่อแน่นะคะ
และจะเป็นใครไปไม่ได้มักจะมาสะกิดเราเสมอว่า
อย่าลืมตามคดีนี้อย่าลืมตามคดีนี้
คนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะรองอธิบดีอายการ
ไม่แนะนำแล้วได้ไหมคะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมสวัสดีค่ะ

อาจารย์เราต้องตามเรื่องเสือดำให้เหมือนเรื่องนี้ด้วยนะคะ

เรื่องเสือดำเงียบนะคะแต่คนรอฟังไม่เงียบ

ทราบว่าไม่ใช่หน้าที่อาจารย์โดยตรงแต่ว่าฝากด้วย

คดีนี้เนี่ยถ้าเราจำได้ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ
มันมีความเห็นเกือบจะไปฝั่งเดียวเลย

ว่าเป็นการป้องกันพอสมควรแก่เหตุ
แล้วก็เห็นใจทางคุณสุเทพ

ไม่ลุงล่ะค่ะอายุเพิ่งเท่านี้เองนะคะ

คือคนจะเห็นใจทางครอบครัวนี้

ไม่ว่าจะเป็นคลิปในรถคุยกับภรรยานะคะ

คือการแสดงออกซึ่งอารมณ์ของตัวเอง

จนถึงสุดท้ายศาลมองเหมือนที่อาจารย์มอง

อาจารย์อธิบายก่อนตกลงนะตอนนี้
คำอธิบายที่ออกมาคือ

โดยมองข้อเท็จจริงเหลี่ยมไหนคะ?

ตอนเราคุยกันตอนนั้นสังคมบอกเป็นการป้องกันตัว
พอสมควรแก่เหตุเราก็ตั้งข้อสังเกต
เสียงปืนดังแกรกเนี่ยมันน่าสนใจ

ซึ่งเทปช่วงกลางเราไม่มี

ตอนที่จอดรถขวางแล้วก็ทะเลาะกันเล็กน้อย

นี่ตำรวจเองพนักงานสอบสวนเอง

ใช้พาอาวุธปืนทีนี้ก็ปรากฏว่า

เขาก็ให้อธิบดีอายการภาค
อายการภาคสองตอนนั้นท่านสิริศักดิ์อัครปีดี ท่านก็เป็นพิจารณา
แล้วผมเคยคุยกับท่านท่านบอกเฮ้ยมาดูทั้งหมดสิมันไม่เป็นป้องกันท่านพูดเอง
คำว่ามาดูทั้งหมดคือมันต้องมีหลักฐานมากกว่าที่เราเห็นในข่าว
ใช่ครับดูตลอดทั้งตั้งแต่ต้นจนจบเพราะมันใช้เวลาตรงนี้สิบกว่านาที
มั้งถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้น เราไม่เห็น คือระหว่างกลางเนี่ยแหละที่
ที่เรายังไม่ได้เห็นกันในรายละเอียดใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้การตั้งข้อหา
ไม่ได้มีเรื่องของป้องกันตัวเลย ป้องกันเลยแต่แต่ตัวตัวผู้ต้องหา
ลองดูคลิปขอเปิดต่อกันสองคลิปเลยนะคะเพื่อย้อนเหตุการณ์ดู
แล้วเดี๋ยววันนี้บอกก่อนเลยนะคะคือถ้าดิฉันจะเถียงอาจารย์เนี่ย
จะขอเถียงในมุมของคนที่ยังสงสัยอยู่ ยินดีครับ

จากข่าวนี้ที่เกิดขึ้นเราไม่ได้ต้องการให้มีใครเสียชีวิต

แต่ขอเถียงก่อนว่ามันมีความเข้าใจแบบไหนได้บ้าง
คลิปนี้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาว่าทำไมไม่มีเรื่องป้องกันตัว
จอดรถแปลกๆอะดูมัน เดี๋ยวเราก็จะออก อืม
อะไรของมัน อะ มันไม่รู้มั้ง

คุณคะ ไม่ไม่ไม่

คุณคะ

มาขวางทำไมเนี่ยฮะ
เฮ้ยที่จอดรถตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย

คุณมาจอดซ้อนคันอยู่ได้ยังไง

รอแป๊บเดียวก็ได้พี่ ไม่ใช่ถ้าเกิดคุณไม่จอดจอด ไม่ได้ ไม่ได้ ผมแค่หนึ่งนาทีรอไม่ได้ใช่ป่ะ
มามามามา มา มา
มา ไปดิ

ไม่ได้

เลย แทนที่จะห้ามปรามค่ะ
โต๊ะ

ทำไมคน
ชลบุรีหรือไง
ขับตามมา สันดาน
จริงๆขับรถ
สันดานมันอย่างนี้เนี่ย ต้องโทรบอกตำรวจให้เขา มันแจ้งไม่ได้แม่ แจ้งอย่างนี้ตำรวจก็ไม่มา
ไปบอกเนี้ยเนี่ยเนี่ยบอกเนี้ย บอกเนี้ย บอกมือ

ตอนแรกเลยกับตอนช่วงที่ลง

ช่วงรอบที่สอง

ลักษณะนี้ค่ะ คือจริงสารมองว่าตั้งแต่ต้นนะนะ
มองตั้งแต่ต้นตอนที่จอดรถเนี่ย

ตั้งใจจะตั้งใจจะหาเรื่องกัน

คือต่างฝ่ายคือเริ่มต้นเนี่ยบอกจะ
ออกรถออกรถออกรถแล้วแต่ว่าผมเข้าใจว่า
คุณสุเทพเนี่ยแกคงอารมณ์ร้อนอะครับ

ไอ้เด็กวัยรุ่นมันก็คงจะเมากันมาอะไรกันมา

จุดเปลี่ยนตรงที่ว่า

บังเอิญไม่มีเสียงพูดเตรียมปืนไว้แล้ว

ทีนี้ท่อนกลางที่เราไม่เห็นเลยเนี่ย

ในข่าวตัวคำพิพากษาผมก็ยังไม่เห็น
แต่ในข่าวนี้บอกในระหว่างทาง

ปัดกันมากระพริบไฟใส่หน้าบีบแต่ไล่กัน ตามนั้น

แสดงว่ามันยังอยู่ในอารมณ์แท้

ก็แกก็บอกว่าไปแจ้งมูลนิธิ

สองคันนั้นสองคันนั้นผมผมไม่แน่ใจว่ารถตู้มาสองคัน

แล้วต่อมาก็มีการมาดึงมาทะเลาะกันอีก

มันเป็นการสมัครใจเขาวิวาดกัน

และจะแตกต่างกับการป้องกันอย่างไร
บางคนถาม เดี๋ยวก่อนค่ะอาจารย์ช้าก่อนค่ะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูทีละคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ

แม้แต่ฝั่งคุณสุเทพก็เข้ารักษณะว่า

เฉพาะตรงที่เสียงตอนคลิปตอนแรกที่บอกว่า

เดี๋ยวทีนี้ก่อนไปถึงช็อตที่พูดถึงการเตรียมปืน

แล้วลงไปก็รอไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่

เป็นเหตุให้รู้สึกอารมณ์เสีย

มันเป็นเหตุให้มันขึ้นได้อะ
เหตุนี้มันขึ้นตามกฎหมายมันก็มี

มันคนละเรื่องกับการป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุนะ

ถ้าเกินกว่าเหตุก็รับโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเท่าไหร่ก็ได้

บันดาลโทษะเพราะถูกข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรม
อย่างนี้มันเป็นได้ว่าคมเหงอย่างไม่เป็นธรรม

ซึ่งคุณสุเทพก็ยังยืนยัน

ทีนี้ในจังหวะนั้นเนี่ยคือเอาล่ะ

ทีนี้ที่อาจารย์บอกพอพูดถึงปืน

พอพูดถึงปืนคำถามคือ

คะเขาจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นี่คะ

อาจารย์แต่มันเหมือนกับพูดกันเองไหม?

ไม่ได้พูดกับเขานี่

แล้วเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าสมัครใจที่พร้อมจะวิวาท ไม่ต้องไปมอง เอาใหม่

รอไม่ได้เลยอันนั้นมันเริ่มต้นของวิวาทะก่อน

เริ่มเตรียมแล้วไอ้ฝั่งนู้นเราไม่ได้ยินว่าเตรียมหรือเปล่า

อาจารย์อันนี้ลองแทนใจนะ
เชื่อว่าคนจะคิดมุมนี้เยอะคือ

อาจจะพูดไปด้วยอารมณ์พูดกับคนในรถในครอบครัว

แล้วก็สภาพนี้เริ่มเริ่มคำเมนต์กันแล้ว
คือเขาพูดเขาอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นี่
มันถูกเอามารวมในการพิจารณาไหมอาจารย์ว่า มันรวมหมดแหละเขาศาลก็ดูทั้งหมดคือถ้าไม่เอามาใช้จะจะหยิบขึ้นมาทำไม เขากลัวไม่ได้หรอคะ อืมมันมีวิธีอื่นผมถ้าเป็นผม
ของรักของหวงกันอยู่ในรถคนที่รักอยู่ในรถทั้งหมด

แล้วอุปนิสัยเนี่ยวิเคราะห์สั้นง่ายฟังเนี่ย

ดูตั้งแต่ตอนจอดรถจอดอะไรกันวะ

พอออกมาแล้วยังมีสันดาลคนเมืองชน
เดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้น
เข้าใจนะก่อนที่อาจารย์พูดแต่ก่อนจะไปนั้นขอนิดเดียว
อาจารย์แต่ไอ้สิ่งที่ทำให้เขาโมโหเนี่ย

แล้วนี่เหมือนกับแบบมีวิวาทะกันด้วยอะ
ก็จริงเนี่ยลงไปบอกขอเลื่อนนิดนึง
แล้วเราฟังเหตุผลทำไมเขาถึงไม่เลื่อน
อ้าวแล้วคำตอบที่บอกรอแป๊บนึงไม่ได้หรือไงล่ะคะ

เราอยู่ในสังคมเราต้องรับภาระ

จอดก็จอดขวางพูด ก็พูดให้รอนั่นแหละ

มีคนดีหมดปรเมฆตกงานไปนานแล้ว

เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย คือ เห็นไหมอืม

เรียนลองเถียงอาจารย์ โดยที่ไม่ได้บอกว่าควรจะเป็นแบบไหนนะ ครับ เออ
อาจารย์คือเนื้อเรื่องเนี่ยนะคะมันเริ่ม จากตรงนี้อืม
แล้วสิ่งที่สามีภรรยาเขาคุยกันในรถอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย

มีทั้งหมดเพราะนั่นคือส่วนหนึ่งของข้อเท็จจริง

ว่าตั้งใจไม่ตั้งใจเตรียมไม่เตรียมอย่างนี้เหรอ
เป็นเครื่องชี้แจง เวลาเวลาเราวินิจฉัยคดีเนี่ยนะ อ้าวแต่
เราบอกว่ากรรมเป็นเครื่องชี้ เจตนา มาดิมา
บางคนบอกว่าผมชกเขาผมไม่ได้ ตั้งใจไปดิ
แต่เรามาดูที่มันเตรียมหมัดเตรียมเตรียม
อันนี้คือสิ่งที่บอกเรา ไม่ฟังคำพูดของใครโอ้ย
แต่ว่าคำพูดอันนี้มันส่ออะไรได้ไหม
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาจะให้ดูท่อนที่สอง ครับ
ท่อนที่สองจังหวะที่จอดรถ แล้วน้องๆกรูกันเข้ามา
แล้วมีจังหวะนัว แล้วก็ลั่นไก สักครู่ค่ะ อืม อืม

มา ลงมาลงมา เฮ้ยมาชน

ของท่อนกลางจากจุดเริ่มต้นและระหว่าง
ทางก็เอาเอาละบนบนท้องถนนเนี่ยมีอารมณ์ทั้งคู่ดูแล้วนะคะลักษณะการ
ขับเนี่ยนะคะ คำถามคือว่าตั้งแต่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

คือถึงแม้ว่าจะดูตั้งแต่ต้นเรื่อง

หรือว่าทั้งสองฝ่ายพูดจาต่อกันอย่างไรก็ตาม

จะถูกเรื่องจอดรถใดก็ตามแต่ระหว่างทาง คือเหมือนกับสองฝั่งพร้อมอะห้ามหั่น เออไม่

พร้อมจะใส่อะไฟ่ไฟ่มีอารมณ์ไฟ่
ซึ่งเมื่อมันมาแบบนี้มันมันคือชัดเจนมาตลอดทางว่าพร้อมจะ
พร้อมจะต่อสู้กันวิวาดกัน
แต่ทีนี้อาจารย์ ไอ้ช็อต ตอนที่โดนมาลุมมาตุ้มตอนท้ายเนี่ย
มันไม่เปลี่ยนเรื่องเหรอคะมันไม่เปลี่ยนเรื่องเหรอ?
ว่าโอ้โหก็น้องกรูกันเข้ามา ใช่ไหม

เราได้ยินภาษาในการพูดในการอะไร
กับภรรยาตัวเองอย่างฉุนเฉียวอย่างไรตลอดทาง
แต่เมื่อพูดกับอีกฝั่งนึงเป็นอีกแบบนะ
ก็ดูเหมือนจะพูดดีใช่ไหมคุณจะทำอะไร

ว่าเขาฉุนเฉียวกันมาในรถยังไงหรือเปล่าคะอาจารย์

เดี๋ยวต้องตอบคำถามมันแปลว่าอะไรตรงนี้ก่อน

เอาในตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงก่อนรถจอดเนี่ยนะ

จะสมัครใจที่จะต่อสู้ซึ่งกันและกัน

เรียกลงมาลงมาเนี่ยอันนี้

เหมือนกับเขามาทำร้ายเรา

แล้วมันมีการว่าชกกันชกกัน

เหรอยังไงอะ เห็นไหมอะไรอะไรจะเอาอะไร

อ่า แม่ผมมากับแม่กับลูกขอร้อง
เนี่ยเห็นไหม คือก็ไม่ ถูกมากับแม่

ครับ แล้วคำว่าขอร้องขอร้องออกจากปากด้วยนะ

ก็คือบอกตัวเองโดนต่อย โดนต่อย

ถ้าเรียงลำดับจากที่ภรรยาถามนะ

ท่อนท่อนท้ายของคลิปอีกครั้งหนึ่ง

ต่อยก่อนยิงหรือยิงก่อนต่อย

ถ้าต่อยแล้วยิงเนี่ยจะเป็นป้องกันได้มากขึ้นเนี่ย

แต่ก่อนจะต่อยและยิงเนี่ยลุมแล้วนะ

หมายถึงว่ากรูกรูเข้ามารุมรถ

แต่แม่นี่เราไม่รู้ว่าดึงหรือไม่ดึง

แล้วก็ยิงออกไปโดยไม่ได้ดู

ทีนี้ผมบอกว่าถ้าการป้องกันเนี่ย
มันต้องกระทำต่อตัวผู้กระทำต่อเรา

ต้องกระทำต่อตัวพยันตรายที่เกิด

อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่เป็นป้องกัน
ต้องกระทำต่อพยันทีลายที่ใกล้จะถึง

อาจารย์แต่ว่ารักษณะนะคะอันนี้

แต่ลักษณะของการมีกลุ่ม

คือเราต้องเราต้องคิดเหรออาจารย์

ว่าเราจะ เราจะเอาคืนไปที่ สติอย่างเดียว

อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะหันปืนไปทางไหน
ตั้งใจยิงเล็งหรือเปล่าไม่รู้แบบกำปืนแล้ว
มันลั่นเองตอนนัวกันหรือเปล่าคือ

คนที่ป้องกันตัวต้องคิดด้วยเหรอ?

ต้องหันปืนไปทางไหนนะไม่ใช่ยิงหมดแม็กซ์ไม่ใช่นะ
ใช่ไม่นี่หมายถึงแค่นัดเดียวเนี่ย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนกำมันลั่นหรือเปล่า

ต้องเอาไอ้บาดแผลของผู้ตาย

เวลาทำแผนประทุศกรรมเห็นไหมเขาจะบอก

แล้วตอนนั้น ผู้ตายอยู่ตรงไหน

แต่เมื่อมันเป็นคดีแล้วเนี่ยคำถามคือว่า
เวลาพิจารณาในคดีกันเนี่ยนะคะ
คือต้องมองไหมว่า

โดยที่ผู้ตายคือคนที่ทำร้าย

หรือว่าทำร้ายแม่หรือว่าทำร้ายลูก

ต้องดูไอ้คนที่ลุมเข้ามาที่รถเนี่ยมัน

เราไม่รู้ว่าผู้ตายน้องผู้ตาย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

อ่าโดยสามัญสำนึกของมนุษย์ไง อะ

หนึ่งมนุษย์มันควรจะยับยั้งก่อนไหมไม่ต้องตามไม่ต้องบี้กันอันที่หนึ่ง

ถ้าพูดในภาษากฎหมายจริงในการป้องกันใช่
ต่อย พี่ หลบได้ต้อง หลบหลีกได้ต้องหลีก
หลบไม่ได้หลีกไม่ได้ชนเลย

ขออนุญาตค้าน อารมณ์มนุษย์มันไม่เหมือนกันนี่คะอาจารย์ดีกรี ครับ
จุดเดือดคนมันมันสูงมันต่ำไม่เท่ากันอะแล้ว ฮะ สติ
แต่มันโดนเล้านะ เราก็เราเราเราทนต่อแรงยั่วยุไม่ได้
แล้วจะไปพร้อมวิวาทะกับเขาทำไม
แม่ก็อยู่ลูกก็อยู่เมียก็อยู่
ทำไมสุดที่รักของเราอยู่ในรถไม่พาหลบไปก่อน
ขออีกนิดขออีกนิดสั้นนะอาจารย์สั้นคืออีกนิดนึง

ใช่มีคนที่รักอยู่ในรถคำถามคือ

ก็ถ้าเราหยุดจะไม่ไปวิวาทะมันก็จะจบไหม

มันพอจะป้องพอจะหลบหลีกได้ไหม
พอจะยับยั้งชั่งสารใช้คำว่า

ถ้าไม่ถ้ายับยั้งเสียตั้งแต่แรก
อันนี้มันพอไม่ยับยั้งในสมัครใจ

ในการพิจารณาจะไม่ได้มองแบบนี้

คือเรามองว่าไม่ก่อให้เกิดเหตุ

แล้วสมมุติรถคันหน้ามันปาดแล้วมันเดินลงมาเนี่ย
เราจะยุให้แฟนไปทะเลาะกับเขา

เข้าใจค่ะ เดี๋ยวกลับมาเถียงใหม่

จะให้ดูคลิปตอนท้ายของเรื่องนะคะ
ก่อนที่จะเกิดการสูญเสียขึ้นนะคะ
ว่ารักษณะแบบนี้ในแง่ของการสู้คดีกันเนี่ย
ถ้าจะสู้อะเอางี้ถ้าจะสู้
เพราะคุณสุเทพคงจะยืนยันแบบนี้ต่อแน่
คงต้องอุทธรณ์แบบนี้ต่อแน่ว่าเป็นการป้องกันตัว
ถ้าจะสู้จะยันจะมองและจะอธิบายแบบไหน
ในการสู้คดีต่อถ้าบอกว่ายังไงนี่ก็คือป้องกันตัวสักครู่ค่ะ

ทำอะไรคุณหรือเปล่า มึงเข้า ไม่พูดพูด

เอามึงลงมาดิเฮ้ย

มีแม่ผมมากับแม่กับลูก

ทำไมอะ มึงลบมึงจะลบเปล่ามึงจะลบเปล่า

โต๊ะหนึ่ง

พี่ยิงเหรอ?

อะแล้วระหว่าง
ทางตั้งแต่ต้นระหว่างทางมาอย่างไรก็แล้วแต่อาจารย์
แต่ว่าเราก็ไม่สามารถจะพิจารณาได้แค่บทสนทนาตอนสุดท้าย

ถ้าอะไรอะไรแม่ผมเมียผมลูกผมขอร้องขอร้อง
ถ้ามันมีสักคำต่อยผมทำไม
แล้วโป้งเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ

แต่ตอนนี้ที่เราฟังเนี่ยมันไม่มีเสียงตรงนี้
ซึ่งพอทั้งดูคำพิพากษาผมนิดเดียวผมให้ดูคำพิพากษานิดเดียว
สารก็บอกเมื่อจำเลยเห็นว่าผู้ตายกับพวกหลายคนลงมาจากรถเนี่ย
ก็เริ่มเกิดความหวาดกลัวแต่ยังพูดกับผู้ตายกับพวกด้วยน้ำเสียง
และคำพูดในลักษณะที่ไว้ไว้ทำไว้ท่าทีว่าจะเอาเรื่อง
ไม่ใช่พูดในธรรมนองที่จะขอโทษ
หรือหรือการกระทำของแสดงเห็นว่าไม่อยากมีเรื่อง

ขอร้องขอร้องแต่เนี่ยไว้ท่าทีในฐานบอกว่าไว้ท่าทีว่าจะเอาเรื่อง
ขอร้องบางทีถ้าถ้าเราขอร้องครับอย่าอย่าทำอย่าทำ
อันนี้ขอร้องขอร้องเฉยมันก็เหมือนกับอะไรบางอย่างนะ
ผมมองอย่างนั้นนะมองว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนที่สำคัญ
แต่ว่าในแนวทางหนึ่งน่าสนใจวันนี้ไม่ได้ไปยุให้เขาต่อสู้นะ
เราพูดในแง่วิชาการเนี่ยถ้าในแง่วิชาการผมยังมองว่า
คุณสุเทพสู้ผิดทางหรือเปล่า

ฟังทั้งหมดเนี่ยนั่งดูคำพิพากษา
ก่อนหน้านี้เราไม่รู้แต่พออ่านคำพิพากษาแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าแกน่าจะสู้เรื่องการป้องกันน่าจะไม่ถูกแล้วล่ะ

เพราะมันสมัครใจเข้าวิวาสพอเริ่มสมัครใจเข้าวิวาส

ถ้าฟังว่าสมัครใจเข้าไปว่าตอนจบมันไม่มีป้องกัน

แต่ถ้าสู้ใหม่นะสมมุตินะ

สมมุติถ้าไปสู้ใหม่มันเป็นเรื่องของการบันดาลโทษะได้ไหม
ถูกข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรมมาลุมรถผมมากระชากแม่ผม
มาดึงภรรยาผม

ผู้ใดถูกคมเหงโดยไม่เป็นธรรม
อ๋อเหรอเดี๋ยวนะอาจารย์

แล้วลักษณะลักษณะแกโกรธมากกว่าที่แกจะขอร้องอย่าอย่าอย่า
ถ้าพูดง่ายนะอย่าอย่าแล้วโป้งอย่างนี้
โอเคมันมันเหมือนลักษณะของการป้องกันใช่ไหม

คือทั้งหมดเนี่ยมันถูกมองว่าเข้าวิวาส

เพราะฉะนั้นจะอ้างป้องกันตัว

ต่อให้ท่อนสุดท้าย ก็จะมองว่าป้องกันตัวลำบาก อืม ลำบาก

คือสารผมนั่งอ่านคำพิพากษาโดยย่อเนี่ย
เขาก็เหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
อย่างยกตัวอย่างแต่จำเลยขับรถตามรถทั้งสองคัน
ไปในทันทีขับแซงรถยนต์ตู้บีบแตรยาวใส่
และยังขับไปด้านหน้าชะลอความเร็วลงจนเกือบจะหยุดรถให้ชนท้าย
คือเหมือนกับมีเรื่องกันมาตลอดทาง เพราะฉะนั้น ที่บอกว่าเล้าเนี่ยแหละ
มันไม่สามารถจะมองภาพสุดท้ายได้ ไม่ได้ ใช่
เพราะว่าตั้งแต่ต้นอารมณ์อาการใช่ไหมคะระหว่างทาง
จนกระทั่งสุดท้ายมองภาพเดียวไม่ได้
เพราะฉะนั้นมันเป็นร่วมวิวาสตั้งแต่แรก ตั้งแต่แรก
อะทีนี้ที่อาจารย์บอกถ้าสมมุติป้องกันตัวมันเข้าไม่ได้เนี่ยนะคะ

บันดาลโทสะยังไงอะ บันดาลโทสะก็
ภรรยาถูกลากแม่กำลังจะถูกฉุดลงจากรถโกรธ
มันลากแม่ผมทำไมภรรยาผมทำไมภรรยาผมอาจจะลากลงไปได้
พอขึ้นเนี่ยอ้อยเข้าไปว่าใช่ไหมอ้อยไปว่าไม่ได้ไม่ได้รอไม่ได้
แต่แม่เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
นั่งอยู่หลังรถหลานก็อยู่ไปกระชากแม่เข้ามาเนี่ยใคร

อะเดี๋ยวสมมุตินะคะสมมุตินะถ้าสู้บันดาล โทสะก็บอกว่า อืม
ทำไมเพิ่งโกรธก็ทะเลาะกันมาตลอดทาง
ก็มาโกรธตอนนี้ไงโกรธตอนถูกโกเหม็งมันลุมแล้วไง
มันจะสมัครใจวิวาสกับการโมโหนี่ยังอยู่กันได้
แต่สมัครใจวิวาสกับป้องกันตัวเนี่ยมันอยู่กันไม่ได้

คือโอเคผมสมัครใจกับ วิวาทแต่คุณ ถ้าคุณมาทำกับผมเนี่ย เพราะเพราะ

ถ้าไปทำกับแม่นะถ้าไปทำกับแม่ก็อาจจะเป็นป้องกันได้

และที่พูดว่า ถ้าเราเชื่อทั้งหมดตามลำดับที่พูดนะคะเสียงของคุณสุเทพเนี่ย
มันต่อยพี่เนี่ย

คือโดนถ้าต่อยมันคุณสุเทพนี่แกเป็นคนเลือดร้อน
ถ้าต่อยแกต้องโวยแล้วมาต่อยผมทำไม

ต่อยแล้วอะไรมันต้องมีคำนี้มาก่อน

พอยิงใช่ ยิงมัน อาจารย์เดี๋ยวก่อนนะ
คือคนโมโหไม่ได้ต้องพูดเหมือนกันทุกคนนะคะ
มันต้องบอกแหละกระชากเมียยังพูดกระชากแม่ยังทำถ้า
ต่อยเนี่ยแต่แกต้องถามแหละอะไร

แต่ผมว่าวันนี้นะ คุณสุเทพเขาต้องอุทธรณ์แหละ
แต่สมมุติสมมุติสมมุติถ้าสารอุทธรณ์เขาฟังว่าเป็นเรื่องของการ

สารอาจลดโทษได้ลงอีก

มันไม่พ้นเรื่องว่าผิดฐาน
ฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา
แต่ว่าจะมีเหตุลดหย่อนผ่อนโทษหรือไม่
ก็ไปดูแต่ป้องกันนี้ไม่เป็นแน่นอน
อาจารย์การที่มีข้อหาพาอาวุธปืนเนี่ย
มันมีส่วนในการผลักให้ข้อหาแรกคือฆ่าโดยเจตนา

เหตุที่จำเลยมีความฮึกเหิมกล้าท้าทาย
ก็เนื่องจากจำเลยพกพาอาวุธปืน
ซึ่งบรรจุกระสุนปืนไว้แล้วติดตัวไปด้วย
เตรียมอาวุธปืนไว้ตั้งแต่ที่หน้าร้านขายของฝาก

ถ้าสมมุติสมมุตินะคะเหตุการณ์เหมือนกันทั้งหมด

จะเรียกสมัครใจเข้าวิวาสไหมอาจารย์
มันไม่มีอาวุธนี่ไม่มีอาวุธ ไม่มีอาวุธก็ถ้า
ถ้ายังเบียดยังขับรถเบียดกันไหมยังไล่กันไหม

เหตุที่มีอาวุธสารท่านก็มองว่าเนี่ย

เอาใหม่ถ้าเราไม่ได้มองคุณสุเทพเป็นแกนของคดี

กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะถูกมองว่า

อ๋อคือจะมาฟ้องว่าตัวเองถูกกระทำเป็น

ทีนี้มันมีอยู่คดีที่เราไม่รู้
คดีที่กลุ่มวัยรุ่นนี้ถูกฟ้อง

แต่จริงกลุ่มวัยรุ่นนี้หลายคนถูกฟ้อง

สารคงลงโทษแหละว่าเด็กเหล่านี้กระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
เพราะมันต้องมาอ้างปนกันในคดีนี้จะแยกพิจารณาคงไม่ได้
จากจากข่าวเนี่ยนะคะก็บอกว่าก็กลุ่มกลุ่มเด็กเนี่ยถูกแจ้งข้อหา
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานร่วมกัน ทำร้ายเ จ้าพนักงาน ใช่ใช่ เออ
และร่วมกันทำร้ายผู้อื่นนะคะ
ก็พิจารณามีโทษจำคุกนะคะแต่ว่ารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แล้วก็ยังเป็นเยาวชนเพราะฉะนั้นก็จะเป็น รอลงอาญาสำหรับโทษจำคุกนะคะ

คือไม่ใช่ว่าโดนอยู่ฝ่ายเดียวอีกฝั่งโดน
ใช่แต่เราเอาเรื่องนี้มาคุยเป็นแกนหลัก
คือถ้ามองต้องมองให้หมดว่าโอเคมันก็โดนนี่ก็โดน

อาจารย์อย่าหาว่าชวนอาจารย์ชี้โพรงนะคะ
แต่คำถามก็คือว่า
ถ้าคนอยู่ในภาวะเดียวกับคุณสุเทพ

หลบได้หลบหลีกได้หลีก

นั่นไง ก็คิดอยู่อย่างนี้มันท้าทายก็ชกกันดิ
หลบได้หลบหลีกได้หลีก
อันนี้อย่าว่าแต่ข้อกฎหมายอันนี้คือชีวิตจริงเลยใช่ไหม

มอเตอร์ไซค์จะแซงออกซ้ายออกขวา

ยกให้เนี่ยขับรถขับแซงปุ๊บมัน

ถ้ามันดีหมดเราก็ตกงาน

เราก็ใจเย็นไงแล้วก็ฟังเพลงไปก็สบายใจเห็นไหม
แค่นี้พอแล้วคือคือถ้าคนดีหมดมันจบไง
ถ้าคนมันไม่ดีจะทำยังไง
อาจารย์แต่ว่าฉันลองไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นคำถามคนใจร้อนหรือเปล่านะคะ
แต่เช่นทำไมเราถึงต้องยอมให้เขาทำกับเราแบบนี้
เช่นเขาจอดรถขวางเราเขาจอดรถผิดกฎจราจรด้วยซ้ำ
ทำไมเราต้องเย็นไม่เป็นไรเอาเลยรอให้เสร็จเหรอ?

อาจจะลงไปบอกดีขอเลื่อนหน่อยครับเดี๋ยวจะออก
ถ้าเขาบอกยังไม่ออกก็เดี๋ยวก็คงออกแหละ
คือเขาคนคนเนี่ยนะถ้ามันพูดกันดีมันก็ดี
อย่างยกตัวอย่างง่ายเนี่ยวันนี้ฟังรายการอะไรก็ไม่รู้
คนรถเขาแบกรถเขาเสียใช่ไหม แล้วคนขับรถแท็กซี่จอด อ่า
จอดแล้วจะไปช่วยซ่อมเขาบอกเลยไปไหนก็ไปเลย

คนเขาอยากจะช่วยอะแต่คนนั้นคิดว่าแท็กซี่จะไปเอาตังค์เขาอ่า
คนมันหลายอารมณ์ใช่ไหม มันหลายอารมณ์
ทีนี้ว่าถ้าเราใจเย็นลงนิดนึงทุกวันเราก็พูดใจเย็นลงนิดนึง

ตอนเราเตือนเราก็บอกให้เย็นอาจารย์

มันไม่ใช่มันไม่ใช่เสื้อฟรีไซส์เนอะว่าเป็นเหมือนกัน
ถ้ามันคิดได้เท่าเราโลกนี้ก็สวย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

กับเราให้มากเข้าไว้ผมบอกให้ใจเย็น อืม ขออีกทีชัด ๆเมื่อเดือดแล้วอะเดือดแล้วไม่มีคำถามด้วย
อยู่ในรถเราเพื่อไม่ให้เกิดกระทบกระทั่งกันอย่างนี้ คือรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม
ในขณะเดียวกันรักตัวเองรักตัวเอง
ไม่เอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือ

คือกฎหมายเองก็มองแบบนี้

เลี่ยงไม่ได้หลบไม่ได้ฟันมันไปเลย

คือเหตุนั้นมันต้องสมควรด้วย
การกระทำกับอันตรายที่เกิดขึ้น

กฎหมายให้สิทธิ์เราในการป้องกันตัวได้
แต่สิทธิ์ป้องกันตัวนั้นต้องสมควรแก่เหตุ อืม

ค่ะเดี๋ยวเราดูคดีนี้ต่อนะคะ
ว่าจะมีท่อนต่อไปของการสู้คดีอย่างไรนะ
แล้วคดีเสือดำไม่ดูอะ
ฝากกำลังจะบอกว่าอาจารย์ขาเสือดำ

ครอบครัวหนึ่งก็อยู่ในภาวะที่เหมือนกับถูกรุมร้าวนะคะ
อีกครอบครัวหนึ่งก็สูญเสียไป
เพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็มองได้หลายมุมหลายมิตินะคะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์กับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่วันนี้สวัสดีค่ะ